คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่สวยปังดังเปรี้ยงกันหน่อยดีกว่านะคะ
นางเอกสาวสวยคนนี้น้องพิ้งพลอยปภาวดีนั่นเองค่ะ
เขาคัมแบ็คมาจับคู่กันเลยกับคู่จิ้นคนดีคนเดิมคนโก้วสินนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะเคมีมันเข้ากันเข้ากันละมุนอีกแล้ว
บันเทิงไทยรัฐแอบถามเคล็ดลับความปังหน่อยว่า
กลับมาทีไรเล่นกี่เรื่องก็ปังทุกเรื่องยังไงดีน้องพิ้งพลอย
พลอยเปิดใจบอกว่าหนูนะพี่ไม่มีเคล็ดลับอะไรมากเลย
ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นอกจากนั้นคือกราบพระก่อน
พระที่ไหนรู้ไหมก่อนมาทำงานพระในบ้านคุณ
คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะกราบไหว้เช้าเย็นก่อนมาทำงานเลย
ส่วนเรื่องมูเตลูหากว่ามีโอกาสผู้จัดการส่วนตัว
ระวัดดังเอามาฝากให้นะคะเอามาให้น้องน้องก็แบบน้อมรับไว้อะไรดีนะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องหัวใจล่ะมีกระแสคู่จิ้นกับหนุ่มโก้วสิน
แต่ใจจริงเธอแล้วเนี่ยบอกเลยว่า

โสดค่ะพี่

จริงแล้วปกติหนูก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหว้มากแต่จะไหว้คุณพ่อคุณแม่เป็นประจำค่ะจะไหว้พระในบ้านเมื่อกี้ก็เพิ่งให้พระหนูมากับแม่ใช่ค่ะพี่ตั้มอาจจะชวนไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคู่จิ้นเยอะแล้วมีแฟนหรือยังคะ
ยังเลยค่ะยังเลยไม่แต่คือจริงทำงานค่ะทำงานทุกวันก็แบบว่าเจ็ดวันไม่ค่อยมีเวลาพอทำงานแบบตั้งแต่เช้าสี่ทุ่มมาปุ๊บกลับบ้านนอน นี่ไงคุณคือดิฉันเข้าใจนะว่าทำไมโสด คือมีคนจิ้นเยอะไง เคมีสาธารณะเข้ากับคนนู้นทีเข้ากับคนนี้ทีคนจะจีบจริงๆเลยไม่กล้า อืม อ๋อ เออเออ นะคะ อาจจะเป็น ฮอต เออเอาเวลาไปนอน เอาเวลาไปนอนดีกว่า หน้าใสๆ โอ้ย ไม่ได้ ใช่ แต่ งานน้องเยอะขนาดนี้เอา เวลาไหนก่อน เอาเวลา ไปศึกษากับใครก่อน จริงเนี่ย โอ้ยว่าแล้วก็นอนกันตรงนี้